ท่านผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่า

หลังจากที่ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัว
คนหนึ่งที่เขาสติไม่สมประกอบ
แล้วก็พลาดถูกทำร้ายเองนะฮะจนบาดเจ็บนะครับ
ก็ยังดีชาวบ้านที่มาช่วยเอาไว้ได้นะครับที่เขาเห็นเหตุการณ์
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
น่ากลัวทีเดียว นะ แต่ก็เนี่ยแหละฮะ ใช่ โอ้ยเนี่ยกระโดดถีบเจ้าหน้าที่นะคะ
เอาไม้ฟาดไปที่หน้านะคะ การทำงานของตำรวจนะ เสี่ยงภัยนะครับ
คือตำรวจเองก็พยายามที่จะจะไม่ตอบโต้นะจะคุมเหตุการณ์ให้ได้แต่ว่าที่สุดแล้วถูกทำร้ายจนนอนไปเลย นะนอนนิ่งไปเลยนะครับ ค่ะ
เป็นวินาทีที่ตำรวจนายหนึ่งนะครับก็ถืออาวุธปืนอยู่ในมือด้วยนะวิ่งถอยหลังนะครับ
วิ่งถอยหลังหนีผู้ชายคนหนึ่งที่มีอาการคล้ายกับคลุ้มคลั่งนะครับ
แล้วก็ถือท่อนไม้วิ่งไล่ตีนะครับ
ที่ผู้ชายคนนี้จะยกเท้าถีบไปที่ตำรวจ
จนตำรวจเนี่ยช่วงที่ล้มไปที่พื้นเนี่ยหัวฟาดพื้นนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็ใช้ท่อนไม้กระหน่ำตีที่ใบหน้าของตำรวจไปอีกสองครั้ง
จนนอนแน่นิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่กู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์
จะขับรถยนต์พุ่งชนชายที่คลุมคลั่ง

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็เบี่ยงหลบรถทันนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบพุ่งเข้าไป

ที่ตำรวจอีกสองนายที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
วิ่งเข้าไปช่วยจับตัวไว้นะครับ
แล้วก็ใช้ท่อนไม้ท่อนนั้นแหละนะครับ
ตีไปที่หัวเข่าของผู้ชายคนนี้สองสามที
จนหยุดแล้วก็หยุดอารวาสนะ
ตำรวจก็ ต้องใช้ไม้ตีนะฮะ
เพื่อจะให้แบบหยุดจริงนะครับ

ก็ตีหนักอยู่จนเห็นว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไหวแล้วล่ะ

แล้วก็ตำรวจก็นำตัวผู้ชายคนนี้ที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะ
ตำรวจที่บาดเจ็บก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ผู้ชายที่คลุ้มคลั่งตำรวจก็ใช้เชือกมัดแขนมัดขานะฮะ

เหตุการณ์นี้ก็ถูกเอาไปแชร์ในสังคมออนไลน์นะครับ

บ้าตีตำรวจเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น
ที่อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ
รายละเอียดยังไม่มีมากกว่านี้นะครับ

ก็มีการแสดงความคิดเห็นกันนะครับ
อย่างเช่นถ้าตำรวจยิงคนร้าย
ในลักษณะไประงับเหตุแบบนี้
ที่มีชายสติไม่สมประกอบแล้วคุ้มคลั่ง

ต่อว่า ว่าเกินกว่าเหตุ

แต่พอตำรวจไม่ยิง

ก็น่าเห็นใจนะการทำงานของตำรวจ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเราอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องการรองับเหตุ
ถ้าเจอลักษณะแบบนี้ว่าจะทำยังไงให้

ตัวตำรวจที่ไประงับเหตุก็ปลอดภัย
แล้วก็ตัวของคนที่เขาคุ้มคลั่งแบบนี้

จนถึงขั้นที่ว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตหรือสาหัสอะไรไป
ทำยังไงถึงจะพอเหมาะพอสมในทุกฝ่ายนะคะ